ดูวัดแห่งนี้ครับโดนตำรวจเนี่ยบุกไปเลย
เพราะว่าพระลูกวัดดันมาอวดอ้าง
มียาที่มีสรรพคุณรักษามะเร็งในสามเดือนหายเลย
นี่ตำรวจกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด

ก็นำกำลังเจ้าหน้าที่จับกลุ่มพระนรสี
หรือนายโอ้โหดูชื่อ
ตั้งชื่อนี้เหรอเนี่ยชื่อนายสิทธัศน์ศักยพลภูวนาถ
เป็นพระลูกวัดเขาพระครุฑอำเภออูทองครับ
พร้อมกับพวกด้วยพวกเนี่ยเป็นคารวาส
รวมแล้วรวมกับพระนรสีก็หกคน
เพราะมีชาวบ้านร้องเรียนว่าพระนรสี
โอ้อวดวิชาอ้างว่ามีพลังวิเศษ
รักษาโรคมะเร็งได้ภายในสามเดือน
แล้วก็ใช้สถานที่ของวัดเนี่ยเปิดเป็นสถานที่
รับรักษาโรคโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ
แล้วก็ไม่มีใบวิชาชีพเวชกรรมด้วย
ตำรวจปคบเนี่ยเขาไปยึดของกลางมาได้
รายการส่วนใหญ่เป็นยาและอุปกรณ์รักษา

พฤติการของพระนรสีเนี่ยก็จะอ้างว่ารักษาได้
สารพัดโรคมะเร็งได้เบาหวานได้
โรคร้ายแรงต่างได้หมดเลย
วิธีก็คืออะ พี่น้ำแข็งอะป่วยมาใช่ไหม โยม อา
ศรีกาศรีกาน้ำแข็ง ศรีกานอนนะ อ่า

แล้วพระนรสีจะใช้มือสัมผัสตัว
เอาหินมาวนที่หน้าท้องที่อก
แล้วก็ใบหน้า นี่เป็นการวินิจฉัยโรคนะคุณผู้ชมฮะนี่ไม่
ถ้าจบแพทยศาสตร์ก็ไม่ได้ใช้วิธีนี้ล่ะ
แต่พระนรสีเขาใช้วิธีนี้แล้วเอาเข็มเย็บผ้าจิ้ม
ตามจุดต่างของร่างกายเพื่อรักษาครับ
และมีการขายผลิตภัณฑ์ยา
มหาโอสดหลวงพ่อนรสี นี่แหละตรงนี้แหละ

ชุดละสี่พันเอาไปโยมเอาไปชุดหนึ่งสี่พัน
รักษาได้ครอบจักรวาลแต่ปรากฏว่าผลตรวจสอบ
เป็นแค่ชิ้นส่วนพืชที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์สมุนไพร

ทำไมคนหลงเชื่อกันอะเนื่องจากว่าพระนรสีเนี่ย
ไปโพสต์เฟซบุ๊กแล้วยกเคสตัวอย่าง
การรักษาสุนัขให้หายโรคมะเร็ง
เป็นเคสสุนัขเป็นมะเร็งแล้วรักษาหาย
แต่จากการสืบสวนพบว่าสุนัขตัวนั้นจริงแล้วตายไป

แล้วยังมาสร้างสตอรี่ว่ารักษาหนึ่งในทีมงาน
หายป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้าย
ใช้เวลาแค่สองเดือนรักษาหายจนปัจจุบัน

เจ้าหน้าที่ก็เลยอะจัดไปหกข้อหาครับ อืม
ช่อกงประชาชนร่วมกันประกอบกิจการสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันดำเนินการสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันขายผลิตภัณฑ์สมุนไพร
ร่วมกันขายสมุนไพรที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับ
ร่วมกันโฆษณาผลิตภัณฑ์สมุนไพรโดยไม่ได้รับอนุญาต